งานมอบรางวัลลำเภยจรัสแสงประจำปี สองพัน
รางวัลเชิดชูสิทธิ์เก่าของโรงเรียนเทพศิรินที่ประสบความสำเร็จ
สร้างคุณประโยชน์คุณงามความดีและเป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคม
ปีนี้จัดขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มกราคม พศสอง
ณสมาคมนักเรียนเก่าเทพศิรินในพระบรมราชูปธรรม
มีศิษย์เก่าเทพศิรินได้รับรางวัลทั้งหมด สิบเจ็ด คน
อาทินายสุรินชนพัฒนาอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาพระขนง
ศาสตราจารย์ดรนายแพทย์พงรักศรีบัณฑิตมงคล
อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
นายภูสิตสมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก
นายไตรภพวงไตรรัฐผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง
พลตำรวจโทดรเสนิทสำรานสำรวนจิต
ผู้บัญชาการโรงเรียนในร้อยตำรวจ
นายธนพลกิจการ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี
บรรยากาศภายในงานถูกจัดขึ้นอย่างสมเกียรติ
เพื่อให้สมกับคำว่าสุภาพบุรุษลูกแม่ลำเภย